บูลลี่อะไรไปบ้างเรื่องครอบครัวเรื่องของใช้หรูไม่รู้
เรื่องรูปรูปลักษณ์กันบ้าง
ผู้ชายคนนี้น้องเขาเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันเป็นเด็กปั๊มนั่นแหละพูดง่าย
มีคนถ่ายรูปตอนแรกบอกโอ้โหหล่อทะลุแมสเลยนะ
แต่ปรากฏว่ามีคนเอารูปตอนที่ไม่ได้สวมแมสนะครับ
มาเปรียบเทียบแล้วบอกว่าไม่ตรงปกล่าสุดล่าสุด น้องผู้ชายไปทำศัลยกรรมศัลยกรรมแล้ว
แต่ไปดูภาพต้นเรื่องกันก่อน
คือคือจริงน้องก็อยู่ของเขาดีถูกไหมมีคนถ่ายรูปเขาไปแล้วไปโพสต์ใช่ไหมคะ
และภาพนี้แหละที่เขาบอกหล่อทะลุแมสน้องมันหล่ออะ

นี่แหละครับเป็นเด็กปั๊มนะฮะ มีการเอารูปมาเปรียบเทียบกันนะครับ
ตอนใส่แมสกับตอนไม่ใส่แมสระบุแคปชั่นบอกว่า
ฝันสลายเมื่ออ้ายถอดแมสจนเกิดเป็นดราม่าครับ
ชาวเน็ตแตกเป็นสองฝ่ายบางส่วนบอกว่าไม่ตรงปกจริง
แต่ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาปกป้องแล้วก็ไล่ให้เจ้าของโพสต์กลับไปโอ้โห
กลับไปดูตัวเองก่อนอย่ามาบูลลี่คนอื่นเขา
ต่อมาเจ้าของคลินิกศัลยกรรมศัลยกรรมแห่งหนึ่งครับ
คือถูกบูลลี่จนไม่อยากจะมาทำงานแล้วเหมือนจะซึมเศร้าแล้ว
ตัดสินใจติดต่อน้องมาทำจมูก
ล่าสุดนายกิติศักดิ์กิจพรมมาหรือว่าน้องเบนซ์อายุยี่สิบหกปีนี้นะครับ
หลังจากทำศัลยกรรมแล้วน้องเบนส์นะครับโพสต์ให้ชาวเน็ตดูบอกว่าทำจมูกวันแรกเป็นยังไงบ้างนะครับ
จริงหล่อสวยกันอยู่แล้วครับอยู่ที่เราพอใจสิ่งที่เรามีอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองแหละฮะ เนี่ยค่ะก็
คือก่อนหน้านี้ที่โดนบูลลี่คอมเมนต์เรื่องหน้าตาก็เรียกว่ามีอาการซึมเศร้าเลย
ทีเดียวนะคะนี่คือพลังของคำพูดที่ไปพูดด้านลบให้คนอื่นมันกระทบกระเทือนใจนะคะ